เธอก็ศักยันต์กันตาย

เรียกว่ายันกันตายในรูปแบบของเธอเอง

เพราะว่าเธอเป็นคนที่แพ้ยาหลายประเภท
ดังนั้นเธอก็ศักดิ์รายชื่อยา

จะได้รู้เลยว่ายาเหล่านี้เธอแพ้
จะได้ป้องกันระวังไม่ให้ใช้ยาเหล่านี้กับเธอนะครับ
นี่ฮะนางสาวสิริออนกายุสะขออภัยกาสุยะนะฮะอายุ สามสิบสอง ปี
โชว์รอยสักพร้อมกับเปิดเผยที่มา
ว่าเดิมเป็นคนที่ชอบรอยสักอยู่แล้ว

คือเป็นคนแพ้อาหารและแพ้ยาบ่อย

ที่ผ่านมามีเหตุการณ์กรณีไปโรงพยาบาล
และมีการฉีดยาฆ่าเชื้อให้เธอ
เป็นยาแก้แพ้และเป็นยาคนละกลุ่มที่ตัวเองแพ้

หลายคนก็เสียชีวิตจากการแพ้ยามาเยอะแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับเธอบอกว่าผ่านพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้
เธอก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำยังไงดี
นะครับประกอบกับการชอบศักดิ์อยู่แล้ว
แล้วก็กลัวเรื่องของสุขภาพ
ก็เลยแบบนี้เลยตัดสินใจครับ
อ่าแจ้งให้ใครก็ตาม
หรือว่าคุณหมอได้รู้เลยว่าเธอแพ้ยาอะไรบ้าง
ดังนั้นหากอนาคตหากเจ็บป่วยหมดสติสื่อสารไม่ได้ว่าแพ้อะไร
ทางแพทย์ผู้รักษาจะได้อ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็ให้ระวังกับการใช้ยามากขึ้นค่ะ
เพราะส่วนตัวคิดว่าหากได้รับยาที่แพ้เข้าสู่ร่างกายซ้ำ

และที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้แม้ตัวหนังสือจะเล็ก

เธอก็เลยสักลายนี้ฮะ
เป็นสัญลักษณ์งูพันถ้วยยาของเทพีไฮเชีย
เทพีไฮเจียเป็นเทพีกรีกนะครับ
ซึ่งเป็นเทพีแห่งสุขภาพอนามัย

และเป็นเทพีแห่งการถูกสุขลักษณะ
เดี๋ยวนี้ก็มาใช้เป็นสัญลักษณ์ของเพศรัชกร

แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเพศสัตว์

คือคนเห็นที่เขาอยู่ในวงการยาเขารู้เลย ใช่ฮะ

เอาไว้เผื่อบอกให้เขารู้ว่าตรงเนี้ยเป็นรายชื่อของยาทั้งหมดที่เราแพ้แล้วก็ตรงเนี้ย
เป็นอาการทั้งหมดหลังจากที่รับยาว่าแพ้ยังไงแล้วหลังจากที่ ถ้าถ้าหากเกิดอะไรขึ้น
ถือว่ารอยสักนี้คือยันสำหรับไว้คอยป้องกันตัว
เพราะนอกจากอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย

ก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตของตัวเธอเองนี่แหละครับ
ก็กลายเป็นยันกันตายอันนี้ผมตั้งให้เอง
ค่ะ ก็ช่วยได้จริงนะคะ